ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาแล้ว
ครับรายการโปรดของท่านทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
พบกับเราสองคนในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต เป็นรายการที่ เป็นมิตรต่อสังคม ครับ

อยากจะแนะนำวิธีการดูยังไงให้สนุกสนาน

เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลโลกโซเชียลมันแบบว่าเดี๋ยวนี้
อยู่ที่บ้านก็สามารถดูผ่านมือถือได้
นะคะเพราะว่าออนสดหรือว่าอยู่ที่บ้าน
อยากดูให้แบบว่าโอ้โหเข้าถึงอารมณ์แล้วไม่อยากดูอยู่คนเดียว

ก็เปิดออนสดดูแล้วก็เปิดทีวีไปด้วย

แล้วก็ดูคุยกับเพื่อนในนี้แล้วก็ดูทีวีจอใหญ่

เต็มอรรถรสมากๆเลยกับไทยรัฐทีวีช่อง

ดูทีวี ดูทีวีไปพร้อมกันแต่คุยกันในนี้ได้

แล้วคิดดูจากดูในครอบครัวห้าหกคน
กลายเป็นคุณมีเพื่อนดูแล้วสามารถพูดคุยกันได้
หลักแสนสองแสนสามแสนหรือไม่อาจจะหกสิบล้านเลยก็ด้วยซ้ำ
โอ้โห
เมื่อครั้งที่แล้วถ้าคุณผู้ชมนะคะจำได้

คุณผู้ชมอยู่แล้วนะคะคุณนิ่ม
ชื่อพึงใจนามสกุลคดภูทร
จุบันขายอยู่ที่บ้านเช่าบ้านเขาอยู่
ทุกวันนี้ก็เลี้ยงดูลูกพิการเนี่ยจ้ะหกขวบกว่าครับ
ดูแลลำพังคนเดียว บางคนเขาก็บอกว่า ทำไมไม่เอาไปไว้ถูกคอ
คือให้เราทิ้งลูกอะนะไปแล้วร้องไห้ลงมาเหมือนกัน
ทำใจไม่ได้ ที่สงเคราะห์เขาบอกไม่ได้หรอกแม่
น้องเขาได้รับความอุ่นจากแม่แต่แรกแล้ว เขาก็เลยช่วยเราให้เอาไปเอานมมากิน
เขาก็มาดูมาเยี่ยมเลยเขาบอกเอาไปก็ตาย
เพราะเขาจะมีกรณีแบบนี้เยอะก็คือน้องก็จะไม่กินเขาเรียกตอมใจ
คุณนิ่มครับคุณนิ่มต้องการเงินทุนจากรายการของเราเอาไปสู้ชีวิต เท่าไรครับ

ได้ฮักกับอายเหมือนใจได้ปริญญา
ชีวิตผู้สาวบ้านนาวุฒิการศึกษามีน้อย

อันนี้เนี่ยมันเป็นรถเข็นของเด็กธรรมดา
เห็นบอกพังพังแล้วอันนี้พังยัง
พังแล้วค่ะเพราะว่าตัวล็อกมันพังหมดแล้วไง
ล็อกน้องไม่ได้น้องก็จะไหลตก
ทางรายการจะซื้อรถเข็นสำหรับเด็กพิเศษให้กับลูกพี่นิ่ม

คุณนิ่มแม่ผู้ยอมลำบากดีกว่ายอมให้ลูก

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับคุณเอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สองกันแล้วนะครับจบไปที่สามเพลงนะ

วันนี้ก็มากับคุณพ่อนะฮะแล้วก็น้องบิ๊กเหมือนเดิมนะครับ
เราก็ยังเห็นรถคันเก่าอยู่นี่

ครั้งที่แล้วที่เป๊กบอกคุณพี่นิ่มไว้ว่าทางรายการนะคะมีรถคันใหม่ให้กับน้องบิ๊ก
พวกเราไม่ได้ลืมนะคะพี่นิ่มพวกเราทำตามสัญญาแล้วตอนนี้
รถก็มาถึงที่สตูที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจก่อนที่พี่นิ่มจะทำการร้องเพลง ถอยมาจาก
จะได้มีกำลังใจในการแข่งขันนะตอนนี้รถมาแล้วค่ะบ้างเอารถมาเลยค่ะ

นี่ครับ เอาละครับ นี่
เป็นรถสำหรับเด็กที่พิการทางสมองโดยเฉพาะเลย

โดยเฉพาะสังเกตว่าจะมีสีสันไปที่ไหนมาไหนเนี่ย

เสียก้า สีเป็นแบบทันสมัยมาก ใช่แล้วนะฮะ เด่นชัดนะครับคุณนิ่มตรงนี้เป็นเบรกนะฮะ
มีเบรกและอันนี้นะครับเอาไว้ปรับระดับพอเราบีบปุ๊บ นี่ครับ
จะล็อกเขาให้เขานอนหงายเพื่อที่จะป้อนนมหรือว่าอะไรก็ได้
ไม่ต้องตกรถเข็นอีกแล้วใช่ไหม ไม่ตกแล้วครับอันนี้รัดอย่างแน่นเลยนะครับ
แล้วก็ยังมีที่รัดขาเท้าเขาแล้วตรงนี้ก็เท้าเขาจะวางมีที่พักเท้า นะครับ
แล้วก็ในกรณีที่จอดตรงนี้นะฮะก็จะมีเบรกเป็นจอด กันไหลพี่นิ่ม
จะไม่ไหลแล้ว กันไหลล็อกไว้ ตอนพี่นิ่มเอากลับไปนี่ต้องไปลองรถเปล่า
ปรับระดับได้นะปรับระดับให้ให้พอดีกับศีรษะน้องเขานะครับ เอาไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
แหม น้องบิ๊กหลับพอดี จะบอกน้องเขาหน่อยบิ๊กเอ้ย
บิ๊กเอ้ยได้รถเข็นใหม่แล้วลูกรถสวยลูกบิ๊ก
เดี๋ยวคันนี้แหละจะเอาไว้ขนเงินล้านกลับบ้านนะพี่นิ่ม
ได้รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกชายของพี่นิ่ม
หลังจากนี้พี่นิ่มต้องตั้งใจร้องนะคะ
แข่งเพื่อให้ได้ตามเป้าที่เราตั้งไว้

เกินกว่าที่พี่นิ่มตั้งใจไว้ก็เป็นได้

สู้ สู้สู้สู้

ก็คิดว่าเจ้าหนี้ก็ต้องเคลียร์กันก่อน

คิดว่าต้องหลบก่อนยังบอกตาว่าเราจะหลบไปอยู่ในนี้ก่อน เออ

เคลียร์บ้างแต่ก็ต้องให้ เราให้เรา ให้เรา ทีแรกๆ ที่สุดก็เจ้าของบ้านที่เช่าอยู่นะ

เขาก็อยากจะไล่ออกแหละรู้แต่เขาสงสาร
ฝากขอบคุณลุงทวีด้วยนะคะเจ้าของบ้านที่ให้หนูอาศัยอยู่มาเป็นปีเนี่ย อ่า

รายการของเรา บรรดาเราเพื่อนบ้านด้วย
ความมีน้ำใจความเอื้ออทรยังมีอยู่ทุกที่
ทุกหัวระแหงในสังคม

เอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วมาเข้าสู่การแข่งขันนะครับ
อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

ทำไมตาเราห้อยอย่างนั้นล่ะคะพี่นิ่ม

มันโดนโดนมีแต่เพลงเศร้าใครก็ช่างแต่งเนาะ
โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมก็นึกว่าตายแล้วร้องไม่ได้ตาละห้อย

หันมาสบตาก็คิดว่าอุ๊ยตายแล้วเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงยาก
อยากจะรู้ว่าใครก็ช่างแต่งเนาะ
ก็เศร้า โดนชีวิตอีกแล้วเหรอ โดนใจเราอีกแล้ว

ร้องไปก็ร้องไห้ไปทั้งนั้นนะส่วนมาก
เพลงนี้นอกจากโดนใจของพี่นิ่มแล้ว ครับ
การร้องมีอุปสรรคอะไรไหมในการที่เราจะแข่งขันเกมในวันนี้
คิดก่อนได้ไหม เอาได้ได้ได้ได้สิได้สิ

อืมคุณนิ่มยังมีเวลาทบทวนว่าจะอย่างไรกับมันดี
เพราะฉะนั้นฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณนิ่มครับคุณนิ่มจะสู้หรือจะหยุดครับ

ก็เก็บเงินสี่หมื่นเอาไว้ก่อน

ที่จะกลายเป็นสองหมื่นได้นะครับอยู่ที่การตัดสินใจต่อไปนี้นะครับ
นั่นก็คือเรื่องของตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ
หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power คุณนิ่มครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เป็นการกลับมาในครั้งที่สองและเพลงแรกในครั้งที่สองจะเริ่มต้นขึ้น ขอจับมือค่ะพี่นิ่ม สาธุ นะครับ หนึ่งสองสามเฮ้ พลังล้นหลาม
จริงเลยนะครับขอให้ใช้พลังให้ประสบความสำเร็จ

เพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงที่สี่เพลงมาครับ

แฟนของใครโทรมา
ฝากน้ำตา
ไว้ที่แก้มของฉัน
เขาโทรมาร้องรำพัน
บอกว่าคนของฉันนั้นมีเขาเป็นเจ้าของ

ถึงโทรมาเรียกมาร้อง
ถ้าหัวใจมีเจ้าของ
บอกตรงสักคำได้ไหม
ไม่ต้องหลอกกัน
สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป
สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน
บอกเขาให้ทีว่าฉันก็ยังเสียใจ
อยากเป็นคนรัก
ไม่ได้อยากเป็นชู้
ถ้าฉันรู้
ฉันจะรักเธอไหม

คือไม่รู้และไม่ตั้งใจ
ไม่คิดโทษใคร
นอกจากใจฉันเอง
ที่ไม่รักดี
ขอให้เราเลิกกัน
ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี้
ช่วยโทรบอกเขาให้ที

อยากรักไม่อยากเป็นชู้

เหมือนกับเชียร์กีฬาเลยอะแบบโอ้โห

ต้องขอชมนะเป็นคนที่ร้องเพลงได้หลายแนวมาก

จะเป็นเพลงสตริงอยู่แล้วนะฮะลักษณะของมัน
เพียงแต่เนื้อร้องมันเป็นลูกทุ่งเท่านั้นอยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้
ถ้าผ่านเพลงนี้ได้เนี่ยเหลืออีกสี่ แล้วเพลงหน้าเนี่ย
เพลงที่ห้านี่แปดหมื่นเข้าไปแล้ว อืม
เอาละครับมาเป็นกำลังใจให้กับคุณนิ่มให้ผ่านเพลงนี้ไปให้ได้นะครับ
สำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณนิ่ม ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โด่งใจโด่งใจโด่งใจโด่งใจ
และเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณนิ่ม ร้อง
ครับ
ได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต